สุขภาพพี่มิ้วถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญละเลยไม่ได้เลยนะคะ
ซึ่งคุณพิมมาดาเองค่ะก็เพิ่งจะหายจากการป่วยมะเร็งรังไข่ระยะแรก
หลังจากที่รักษาตัวนานเจ็ดเดือนเต็มค่ะ
คุณหมอเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป

ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแค่ตอนนี้เอาเป็นว่าพิมรักษาครบ
ขั้นตอนทุกอย่างที่ควรจะทำ
แล้วก็ผลเลือดในวันนี้ที่ตรวจออกมา
คุณหมอก็แค่แสดงความยินดีว่าหายเป็นปกติแล้ว
ยิ้มมาตั้งแต่นิ้วเท้าจน ขึ้นมาถึงปากอะไรอย่างนี้
ตลอดแล้วพิมคิดว่าจากนี้พิมก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ร่ำไปค่ะ

เป็นเหมือนขนแมวเลยค่ะ

จากนี้เธอก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าการเจ็บป่วยจนชีวิตเข้าใกล้ความตายครั้งนี้
จะช่วยเตือนสติให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังทำทุกวันให้มีความสุข
ซึ่งก็อยากทำให้ตัวเองเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างให้มากที่สุดค่ะ
วิธีการใช้ชีวิตวิธีการมุมมองอะไรต่างก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยน
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนจนโอ้โหอยู่ดีพอป่วยแล้วจะเป็นคนดีขึ้นมามันก็ไม่ใช่
ก็รู้สึกแค่ว่าตอนนี้อยากแบบมีความสุขทุกวันแบบนี้แล้วก็ทำในสิ่งที่เราแฮปปี้ที่จะทำ
แล้วก็มีประโยชน์กับสังคมได้บ้างในบางส่วนที่เราสามารถจะช่วยได้ตรงนี้พิมก็อยากจะช่วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าความเจ็บปวดอย่างที่พิมพูดเรื่อยนะคะว่าเหมือนแบบไม่มีใครไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีใครที่จะไม่เจอโรคภัยไม่เจอวันนี้ก็เจอวันหน้าไม่เจอน้อยก็เจอมาก
มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราทุกคนต้องเจอฉะนั้นพิมก็แค่รู้สึกว่าในเมื่อเจ็บป่วยพอเกิดแก่เริ่มเจ็บมันก็จะมีวันที่เราจะต้องตาย
เราก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตเข้าใกล้ความตายขึ้นทุกวันเนี่ยมันทำให้เราอยากอยู่บนโลกนี้แบบมีประโยชน์อะ โอ้โห
ฟังความคิดแบบนี้เห็นเลยว่ากำลังใจของคุณพิมดีมากนะคะพี่มิ้ว
ค่ะแล้วก็มีกำลังใจจากแฟนคลับนะคะส่งไปให้กำลังใจคุณพิมพ์เยอะเลยคุณพิมพ์ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าคุณหมอบอกว่าตอนนี้เธอหายแล้ว
แต่หลังจากนี้ไปก็ต้องดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดคุณหมอบอกว่าอยากให้คุณพิมเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเลย
แต่ก็ต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการออกกำลังกายที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ใช่แล้วค่ะ